หน้าฝนแบบนี้โอ้โหอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดถึงเลย

ใช่มันก็เป็นข้อดีไงเป็นเรื่องดีของเกษตรกรค่ะ
คือที่หนองคายนี่นะคะเกษตรกรเขาเพาะพันธุ์ลูกปลาเอาไปขาย
คนสนใจกันเยอะเลยไม่ใช่แค่คนไทยนะ
ชาวลาวเขาก็สนใจเอาไปเพาะพันธุ์เยอะแยะ

เห็นไหมสะดิดสดิ้ง
ดูงูมาเมื่อสักครู่มาดูปลานี้แหม
ขนลุกเหมือนกันนะคนเยอะเนี่ย เยอะเยอะ
แล้วมันเป็นลูกปลาตัวมันก็เล็ก

นี่คือเป็นลูกปลาของเกษตรกรบ้านกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
และเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยนะคะ
เจ้าของฟาร์มไพรวันพันปลาบอกว่าช่วงนี้มันต้นฤดูฝน
ทำให้เริ่มมีลูกค้าทั้งชาวไทยทั้งชาวลาวเนี่ยค่ะ
ซื้อพันธุ์ปลาครั้งหนึ่งหลายหมื่นตัว

ลูกปลาที่นิยมซื้อนะคุณก็จะมีทั้งปลาเกล็ดก็คือปลามีเกร็ดแล้วก็ปลาหนัง
ก็จำพวกปลาดุกปลานินปลาช่อนประมาณนั้น
ใช่ค่ะปลาพวกนี้ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ
เพราะส่วนใหญ่เป็นลูกปลาเพาะพันธุ์เองค่ะ
ลูกค้าทั่วไปก็อยู่เมืองไทยเขาเลยครับ แล้วก็ลาวนำแดครับลาวก็มา
เวียงจันทร์แล้วก็นอกนอกเขตไอ้ เวียงจันทร์ก็มารอบนอกก็มาครับ
ส่วนมากเป็นปลาพวกปลาเก็ต ปลาเก็ตเขากับพวกปลานิลยี่สก ตะเพียนนวลจันทร์
พวกนี้ครับแล้วก็ปลานางเงินพวกปลาดุก
ซื้อทุกป่าครับซื้อทุกป่าด้วยกันครับ
คือลูกค้าเขาบอกว่าปีนี้หน้าฝนมาเร็วไงค่ะ
ก็เลยอยากจะได้ลูกพันธุปลาไปปล่อยในที่นาหรือสระน้ำ
จุดประสงค์หลักคือเอาไว้เป็นอาหารแหละ
ถ้าเหลือก็ค่อยไปขายสร้างรายได้ได้อีกนะคุณ

พวกปลา ปลานิ่นปลาดุกปลาเข็งพวกกบพวกนี้แหละครับ
มีหลายบ่อ ก็ เลี้ยงเลี้ยงมาสุปีบ่ครับ
เลี้ยงทุกปีนะครับส่วนหลายก็จะเลี้ยงกินไว้นะครับ
ปีนี้ว่าสิลองลองเบิ่งเหลือกินนี่สิใครขาย

ซื้อตอนมันยังตัวเล็กเนี่ยก็ราคาไม่แพงนะ
ถูกต้องคุณราคามันก็ไม่มากไงคุณ
อย่างตัวขนาด หนึ่งถึงห้า นิ้วเนี่ยนะคะขาย ห้าสิบ ตังค์
จนไปถึงตัวละหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์
อันนี้พวกปลาลูกปลาทั่วไปอายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
แต่ถ้าเป็นปลาบึกคือมันจะพันใหญ่เลี้ยง

อายุ๓๔เดือนขายตัวละห้าสิบบาท
ก็ยังถือว่าถูกใช่ไหมตอนเป็นลูกปลาแล้วค่อยเลี้ยงไปมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อย
มันโตสิขายได้เป็นบางตัวเป็นพัน

จริงค่ะซึ่งโอ้โหถือว่าได้รับความนิยมมากนะคะ
แต่ละวันเกษตรกรขายลูกปลาได้ห้าร้อยถุงแบบนี้คุณผู้ชม
และถุงหนึ่งสองร้อยถึงห้าร้อยบาท
ประมาณแสนตัวจนถึงสองแสนห้าหมื่นตัว
คุณผู้ชมคูณดูสิคะอันนี้ลูกปลาไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นลูกกบหรือยังไงนะ ดิ้นดุ๊กดิ๊กเลย
มีกบด้วยเหรอ เออเอาล่ะ โอ้มีทุกอย่างค่ะ
เอาล่ะเห็นแล้วรายได้งานจริง

เห็นเขาทำอะไรคุณก็จะไปกับเขาทั้งหมด
ต้องศึกษาก่อนนะ รายได้ดีอะ

เมื่อกี้นอกจากจะเป็นเอาไปขาย
เขาเอาไปขายให้กับร้านขายอาหารสัตว์ด้วย
เขาจะเป็นอาหารให้กับปลาใหญ่อีกทีนึงอะไรแบบนี้
ก็ปลาใหญ่กินปลาเล็กตามวัฒจักรของเขานั่นเองนะคะ